สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะสวัสดีค่ะ
สายๆแบบนี้ช่วงเสาร์อาทิตย์จะเจอกับเรือนขวัญและคุณพลอยพิมรจิตค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่ประเด็นดราม่านะคะ
ในเรื่องของระเบียบวินัยรวมไปถึงความไม่เป็นมืออาชีพ

อ่าเป็นพยานปากสำคัญของฝั่งช้อนจินดาโชธเลยก็ว่าได้นะคะ

สงสัยว่างานจะเยอะนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยืนยันคำเดิมเลยว่าหนุ่มช้อน
ไม่มีข้อบกพร่องในเรื่องของเวลาในการทำงานอย่างแน่นอนนะคะ
อีกทั้งทางคุณแจงผู้จัดการกับนักแสดงหนุ่ม
ก็ไม่ได้มีท่าทีที่ไม่พอใจใด

แค่พูดในมุมของตัวเองเท่านั้นค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกยินดีมากนะคะ
ที่ได้ออกมาชี้แจงความจริงในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์
และไม่หวั่นว่าจะเป็นปัญหากับฝั่งของเอสเตอร์แล้วก็เคนภูมิ
รวมไปถึงแฟนคลับของทั้งคู่นะคะ

ดีเจคนดังยืนยันนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพพอจ้า
คือพี่ไม่ได้อยู่ทีมใครนะพี่ก็รักเอสเตอร์พี่ก็รักทุกคนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าที่เราออกมาเนี่ยคือเราพูดความจริงไงว่า
เราเจอช้อนพอดีแล้วเรานั่งไป read script พร้อมช้อนพอดีอะไรอย่างนี้ครับ
คือมีข้อความหนึ่งที่เหมือนข้อหนึ่งที่ทางนู้นเขาเขียนนะครับบอกว่า
หลังจากที่ช้อนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพอลงมาปุ๊บ

ไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นต่อหน้าก็ไม่มี
เราไม่โกรธแค่เราออกมาพูดความจริง
แล้วเราเป็นพยานคนเดียวถ้าเราไม่ออกมาน้องจะเละแค่ไหนไง

ถ้าลูกค้าเขาดิวเราหรือว่าเขาจ้างเรา

เขาบอกแบบนี้นะ ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยคุณเขานัดบ่ายสามคุณ จะให้มาเก้าโมงเช้าเหรอเ ขา บอกแบบ นี้ ก็ เป็นไปตามความเหมาะสม ของเรื่อง เวลาแล้วกันนะคะ อืม ค่ะ เออ ก็ ก็ ไปก่อนหนึ่งชั่วโมงนี้ก็ น่ารักนะ อืมค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันออกมาหลายกระแสหลายข่าวหลายอย่าง
แล้วมันเหมือนเป็นหนังคนละม้วนซึ่งตอนนี้เนี่ย
ความคิดเห็นก็แบ่งเป็นสามฝักสามฝ่ายเลยนะ
ต้องคุณแล้วก็ที่สำคัญไร่สตอเบอรี่น่ะโอ้ย
แจกกันเพียบเลยนะคะแต่นิดนึงแล้วกัน
คุณเอกกี้ก็พูดแต่เรื่องเวลานะไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่น
ใช่เขาบอกว่าไม่ขอแตะเรื่องอื่นแล้วกันนะคะ
เขายืนยันในสิ่งที่ตัวเขาเองได้สัมผัสแค่นั้น